คืนที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายจังหวัด

เพราะว่ารถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์มุดเข้าไปใต้ท้องรถกระบะ

แล้วก็คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ
อุบัติเหตุรถกระบะเชฟโรเล็ตสีน้ำตาลทะเบียนกรุงเทพ

โดยถูกเพลิงไหม้ไปพร้อมกันทั้งสองคัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าโรงปูนก่อนถึงสามแยกไฟแดงหัวเนิน
ถนนสายหัวเนินบ้านโพอำเภอบ้านโพ

ในที่เกิดเหตุก็พบร่างของนายประเสริฐศักดิ์แสงอรุณอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นผู้ขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
และเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ส่วนคนขับรถกระบะได้ทิ้งรถแล้วก็หลบหนีไป
ก่อนที่จะย้อนกลับมามอบตัวกับตำรวจ
ทราบชื่อก็คือนายพานุจึงปาน
เบื้องต้นนายพานุให้การว่าขณะที่กำลังกลับบ้าน
ขับรถกลับบ้านถึงที่เกิดเหตุนั้นเป็นทางมืด
ไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ของนายประเสริฐศักดิ์ล้มอยู่บนถนนอยู่แล้ว
ทำให้รถของเขาชนซ้ำเข้าไปแล้วก็ลากรถจักรยานยนต์ติดใต้ท้องรถไปไกลกว่าหนึ่งร้อยเมตร
ก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้ลุกลามรวดเร็วแบบนี้นะครับ
แล้วก็เพลิงเริ่มลุกไหม้ที่จักรยานยนต์ก่อนนะ
แล้วก็ลุกลามเผารถกระบะจนวอดไปด้วยทั้งคันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับ
อันนี้ที่ฉะเชิงเศร้านะ
ค่ะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนรังสิตนครนายก
หน้าห้างบิ๊กซีคลองหกจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
เป็นรถนั่งส่วนบุคคลชนเข้ากับรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตสองคน
คือนายกิติพันธ์จันเจริญอายุสี่สิบสองปี
แล้วก็นางสาวสุพิษรากิจอุดมอายุสามสิบแปดปีค่ะ
เป็นสามีภรรยากันขี่ซ้อนท้ายมากับรถจักรยานยนต์
แล้วก็ไปชนกับรถยนต์คู่กรณีนะคะ
มีนายนารินคุ้มแก้วเป็นคนขับก็ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่
นายนารินเล่าแบบนี้นะคะว่ารถจักรยานยนต์ขับย้อนสอนมาอย่างแรง
ทำให้ผู้ขับขี่แล้วก็คนนั่งซ้อนท้ายกระเด็นไปนอนเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจก็นำตัวนายนารินไปสอบปากคำที่โรงพักแล้วก็ตรวจวัดแอลกอฮอล์
ระหว่างนั้นร้อยเวรก็นำโทรศัพท์ของผู้เสียชีวิตที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ไปหาเบอร์เพื่อที่จะแจ้งญาติพี่น้องเนี่ยว่าภรรยาของคู่นี้เนี่ยนะคะเสียชีวิตไปค่ะ
พบนะคะว่าเบอร์สุดท้ายที่ผู้ตายพูดคุยเป็นเด็กชายวัยสิบสามปีค่ะ
เป็นลูกชายของผู้ตายนั่นเองก็บอกกับตำรวจว่าพักอยู่กับน้องอีกคนอายุสิบขวบเท่านั้นเองค่ะ
แม่โทรลาครั้งสุดท้ายบอกว่าทำงานล่วงเวลาจะกลับดึกหน่อยนะตำรวจพยายามติดต่อญาติคนอื่นๆ
แต่เด็กบอกว่าไม่รู้จักญาติที่ไหนเลย ร้อยเวรก็ยังไม่ได้บอกกับเด็กนะคะคุณว่าแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
เช้านี้จะพูดคุยกับเด็กที่บ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะหากไม่มีญาติพี่น้องก็จะขอความช่วยเหลือไปยังประชาสงเคราะห์จังหวัดให้ไปดูแลลูกของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนต่อไป ครับ
มาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตบ้างคุณมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เพราะว่ารถเก๋งคันหนึ่งเขากำลังจะกลับรถ แต่ปรากฏว่าถูกรถบัสน่ะคันนั้นน่ะที่ฝ่าไฟแดงนะครับมาชนเข้าอย่างแรง
และท้ายที่สุดนะฮะคนในรถเก๋งมีสามคน คือพ่อแม่และก็ลูกสาวอายุเพียงหนึ่งขวบเท่านั้นเองนะครับ ค่ะ
ปรากฏว่าผู้เป็นแม่แล้วก็ลูกสาวหนึ่งขวบเสียชีวิต
เพราะตอนมาพ่อเป็นคนขับใช่ไหมแม่เป็นคนนั่งข้างแล้วก็แม่อุ้มลูกสาวไว้บนตัก
แล้วก็มาถูกรถบัสคันใหญ่ชนอย่างแรงนะครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแยกสาราแดงถนนเทพกษัตรีในอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับรถบัสชนรถเก๋งที่กำลังกลับรถ
ก่อนจะลากรถเก๋งไปไกลเกือบห้าสิบเมตร
โดยกู้ชีพมูลที่กุศลธรรมภูเก็ตก็ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนะครับ
แล้วก็รุดนำผู้บาดเจ็บออกจากซากรถเก๋งโดยด่วน
คนนะพ่อแม่ลูกสาวนะครับคือนายประดิษฐ์รอบรู้อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นคนขับ
นางสาวกรยาเหมียนบุตรอายุสิบแปดปีเป็นภรรยา
ซึ่งอุ้มเด็กหญิงกรกมลลูกสาวอายุเพียงหนึ่งขวบ
นั่งอยู่ด้านฝั่งคนนั่งเนี่ยนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นฝั่งที่รถบัสพุ่งเข้าชนอย่างแรงไงคุณ
จังเลยนะตรงนั้น ทำให้ทั้งแม่และลูกบาดเจ็บสาหัสท้ายที่สุดนะครับ
ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิต
ส่วนนายประดิษฐ์ผู้เป็นพ่อบาดเจ็บสาหัสก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
อาการตอนนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
ส่วนคนขับรถบัตรที่ฝ่าไฟแดงมาเนี่ย
อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีตำรวจไป
และตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
เพราะทิ้งรถทิ้งราไว้แบบนี้เลยครับ